ส่วนอันนี้เนี่ยเวลาไปขโมยเงินในตู้บริจาคของวัดว่าบาปแล้วนะ
แต่อันนี้บาปหนากว่าอีกคุณผู้ชมคิดดูสิมาถึงที่วัดนะจะมาขอบวช
เสร็จแล้วบวชเสร็จปุ๊บก็บอกว่าเนี่ยน่าจะป่วยเป็นมะเร็ง
ขอตังค์เจ้าอาวาสไปรักษามะเร็งเป็นแสน

มาบอกว่าย่าป่วย
อาการไม่สู้ดีน่าจะอยู่ได้ไม่นานขอศึกละกัน
สุดท้ายไปเที่ยวกลางคืนเอาตังค์ไอ้แสนนั้นน่ะ

พอฟังสตอรี่เรื่องนี้แล้วโอ้โห
ที่นั่งอยู่นี่อายุสิบเก้า
เขาบอกอายุสิบเก้านายขจรศักดิ์พุทธสังค่ะ
เนี่ยถูกพระในวัดหนองตะพดที่ชะอำเพชรชบุรีเนี่ย
คุมตัวเอาไว้แล้วก็ประสาน
ประสานให้ตำรวจมารับตัวไปดำเนินคดี
เพราะว่าตัวของนายขจรศักดิ์เนี่ยมาบวชหลอกเอาตังค์เจ้าอาวาสไป
ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนะพระครูไพโรธเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ขจรศักดิ์เขามาหาแล้วมาอ้างด้วย
บอกว่ามีตำแหน่งเป็นผอโรงเรียน

เหรอเออใส่ชุดขาวมาเลย
แล้วมีปัญหาส่วนตัวก็เลยอยากจะบวช
ทีนี้ท่านเจ้าอาวาสท่านก็สงสาร
บวชให้สามสี่วันต่อมาเนี่ยนะตอนนั้นเป็นพระแล้วไง

นี่ท่านเจ้าอาวาสป่วยอาจจะเป็นมะเร็งด้วย
ต้องไปตรวจร่างกายจริงมีประกันนะ
แต่เดี๋ยวต้องสำรองตังค่าตรวจออกไปก่อน
จ่ายไปก่อนท่านเจ้าอาวาสก็เลยพาพระขจรศักดิ์เนี่ย
ตรวจที่โรงพยาบาลสำรองจ่ายค่าตรวจไปให้สามหมื่น
แต่พอกลับมาถึงที่วัดนะพระขจรศักดิ์บอกว่า

บอกว่าต้องไปผ่าตัดที่กรุงเทพต้องใช้เงินอีกเป็นแสนเลย
โอ้โหท่านเจ้าอาวาสท่านสงสารค่ะ
ท่านไปยืมเงินโยมพ่อยมแม่มาแสนหนึ่ง
มาให้กับพระขจรศักดิ์ที่ว่าเนี่ยนะ
แล้วคงจะอ้างแหละว่าผ่าตัดเสร็จ
พอกลับมาถึงที่วัดมีพร็อปประกอบด้วย

เอาผ้าอ้อมผู้ใหญ่มาเอายารักษาโรคมา

ทีนี้มันดูสมจริงแหละ
หลังจากนั้นห้าวันได้

ย่าป่วยย่าป่วยอาการไม่สู้ดีอาจจะอยู่ได้ไม่นาน
ขออนุญาตศึกไปดูแลย่าที่ราชบุรี

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอศึกเสร็จนะ

ไปเที่ยวโดยชวนเพื่อนของพระลูกวัด

โอ้โห อ๋อ และนี่ไงก็เลยเป็นคลิปนี้ พระที่เอา

ก็เลยมาเปิดโปรงความจริงกับท่านเจ้าอาวาส
ท่านเจ้าวาดเนี่ยดูโอ้โหไปเที่ยวสถานบันเทิงนะ
กำลังตื๊ดเลย ใช่ดื่มกินทีนี้พอรู้แล้วอ้าวนี่คนหลังผ่าตัดจริงๆเหรอไม่ใช่ละมั้งนี่ค่ะก็เลยแจ้งตำรวจ
ที่สุดก็บุกจับกลุ่มตัวได้นำตัวนายขจรศักดิ์ไปดำเนินคดี